ไปกันที่จังหวัดนนทบุรีนะคะไปดูมือปราบโจรฉกกางเกงในค่ะ
โจรมันปั่นจักรยานไปฉกกางเกงในจุดเกิดเหตุก็คือ
หมู่บ้านพฤกษาสามนนทบุรีนะคะคราวนี้มันหายไปวันสองวัน
มันคัมแบ็คอีกแล้วมันกลับมาอีกแล้วค่ะ

ตอนนี้ค่ะกลายเป็นว่าตำรวจภูทรของจังหวัดนนทบุรี

จุดเกิดเหตุปักหมุดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หมู่บ้านพฤกษาสามตำบล

เป็นเจ้าของร้านบ้านไข่สดบอกว่า

เป็นชายหนึ่งรายปั่นจักรยานใส่หน้ากากอนามัย

มีไม้ไผ่ยาวสักประมาณสองเมตร

ผูกติดกับตัวรถเข้ามาที่หน้าร้าน

หลังจากนั้นก็ปั่นจักรยานออกไปหน้าตาเฉย

ปรากฏว่ากางเกงในที่

เสื้อในเกงในแต่มันเป็นตอนกลางวันที่ป้าข้างบ้านเห็น
เราก็เลยวิ่งออกมาดูอ้าวไม่ไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยเพราะเสื้อชั้นในหายไปสามตัวแล้วก็กางเกงในสองตัว ป้าป้าบอกว่าก็นึกว่าคนรู้จักเห็นมาหยิบในในตะกร้า ก็นึกว่า มันเป็นของอะไรสักอย่าง ที่ต้องใช้คำว่าตระเวนก่อเหตุเพราะไม่ใช่เกิด
มีผู้เสียหายอีกรายหนึ่งค่ะคุณสายฝนชำนาญอายุสี่สิบเอ็ดปีก็บอกว่า
เธอก็ถูกคนร้ายเนี่ยขโมยชุดชั้นในขโมยไปสองครั้งแล้วนะคะ
กางเกงในนับไปนับมาหายไปแล้วสิบสามตัวตอนนี้เธอและเพื่อนบ้านรู้สึกกลัว
แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตและทรัพย์สินไม่ปลอดภัย
เพราะคนร้ายยังตระเวนก่อเหตุอย่างต่อเนื่องแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายของบ้านเมืองอะค่ะ
ก็กลัวต่อไปมันจะไม่หายแค่
ไม่เอาเลย ใช่ค่ะ ของผู้ชายไม่เอาเลย มีอะไรอยากจะฝากไหมพี่ ก็ อยากให้ตำรวจหรือว่า
ผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยคืออยากให้ให้
เข้ามาดูแลตรงนี้หน่อยถึงมันจะมัน
ทำงานกันไม่ได้ใช่ไหมล่าสุดค่ะตำรวจระดับจังหวัดนะคะ
ภูทรจังหวัดนนทบุรีลงพื้นที่ไปเองนะคะ
เก็บข้อมูลและตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานในการติดตามตัวคนร้ายรายนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเลือกด้วยนะ
เอาเฉพาะกางเกงในผู้หญิงกางเกงในผู้ชายไม่เอา
อย่างที่ผู้เสียหายเขาบอกเขากลัวเดี๋ยวครั้งหน้ามันจะไม่ได้หายเฉพาะกางเกงใน